จากการสัมภาษณ์ของคุณการค่ะคุณในการแถลงข่าวเนี่ยนะ
ก็มีบางช่วงบางตอนเหมือนกันถ้าอันนี้เราตัดมาให้ดูเฉยนะคะ
อารมณ์มันอาจจะดูซอฟต์ไปหน่อย เรียกง่ายๆว่าทิ้งบอมไปเยอะมาก
แต่ว่าถ้าใครได้ดูไลฟ์สดนะคุณโอ้โหจะมีคำพูดเนี่ยออกมาหลากหลายหลายอย่างเหลือเกิน
หนึ่งในนั้นค่ะคุณการบอกด้วยนะว่าคุณแซนวิชโทรมาปรึกษาเธอ
บอกว่าพี่เสกมีพฤติกรรมแปลกคุยกับตู้เย็นซะอย่างนั้นคุณ
เออนะคะไปดูซิพฤติกรรมนี้มันเกิดมาได้ยังไงนะ

และทีนี้ไอ้คำแถลงการนี้ก็คงจะเข้าไปถึงหูของพี่เสก
มาดูกันว่าพี่เสกเนี่ยจะพูดว่ายังไงนะคะคุณ
เพราะว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นภาพที่เจ้าตัวกับแซนวิชแล้วก็น้องลียองลูกชายค่ะ
พร้อมข้อความบทสนทนาเชิงหยิกแกมหยอก
อารมณ์ประมาณนี้แซนวิชถามเขาว่า
นี่พี่เสกได้ข่าวว่าพักนี้คุยกับตู้เย็นเหรอ
เสกก็ตอบกลับไปว่าใช่เพราะพักนี้พี่คุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็เลยคุยกับตู้เย็นบ้างคอมแอร์บ้างว่ะนะคะ
ตามด้วยจะเดินออกไปคุยกับปลาคาร์ฟโอ้โหคุณ
ค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเสียงแตกกับลีลา
แซะกลับอดีตภรรยาจริงนะคะ
ก็ออกอาการขำแต่ก็มีไม่น้อยที่ตำหนิการกระทำของ
ร็อกเกอร์ชื่อดังนะคะเมื่อวานนี้โอ้โหคุณเอ้ย

ดิฉันตามอ่านไม่หวาดไม่ไหวคุณ
เป็นแฟนส่วนหนึ่งก็ให้กำลังใจแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ขอติงพฤติกรรมหน่อยละกันนะ
กับว่าเรื่องบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนนะคะ
ก็เดี๋ยวรอพี่เสกอีกทีละกันมาบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงค่ะคุณ

เออมาคุยกับเราพี่เสกเลิกคุยตู้เย็นแล้วตอนนี้นะคะ